แต่เรื่องต่อไปเนี่ยก็ต้องเตือนนะคะ

ปกติเวลาเราซักผ้าปั่นผ้าในเครื่อง

เป็นแฟมิลี โอ้ยขนลุก

ไปค่ะบ้านเลขที่หนึ่งทับเจ็ดเจ็ดแปดหมู่บ้านบุรพาซิตี้หมู่สิบสี่
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

บึงรถมาหลังจากที่ได้รับแจ้งคุณเห็นยัง

นี่แหละค่ะเขาได้รับแจ้งว่าเจองูซุกอยู่ในเครื่องซักผ้า
สงสัยมันคงไม่หมาดแล้วมั้ง
ไปใหม่ มันไม่มีใครเขาซักงู

คือมาถึงเจ้าหน้าที่ก็มาขุดคุยหา
ปรากฏว่ามันแอบอยู่ตรงหลัง
ตรงแบบหลังเครื่องซักผ้าตรงท่อ

หลังของตัวเครื่องนะนี่นี่มันอาจจะแบบเหมือนตัวเล็กเพราะว่ามันเป็นลูกงูค่ะเป็นงูเห่าขนาดประมาณ๓๐เซนติเมตรแต่มันคืองูเห่าอ่ะเข้าใจไหมจะเล็กจะใหญ่งูก็คืองูใช่นะงูต่อให้มีพิษไม่มีพิษมันก็คืองูแล้วคุณดูวิธีการจับงูตัวเล็กเห็นไหมคะมันคืองานนี้มันไม่ได้ง่ายนะคะต้องใช้แบบข

งักไปเลยแล้วก็ไปเหลือบเห็นว่ามีลูกงูเห่านอนแผ่แม่เบี้ยอยู่ใน
เสื้อผ้า อยู่ในเสื้อผ้านะคะย้ำนะคะแปลว่ามันปั่นรวมกับผ้าไปแล้วนะคะ แต่มันไม่เป็นไรนะคะคือ เครื่องซักผ้ามันมันมันหมุนเฉยๆไงมันไม่ได้ แบบบิดเกลียวอะ อุ้ยแผ่แม่เบี้ยด้วยใช่ เออเออ
คุณดีไม่เอามือแบบล้วงดึงขึ้นมาแล้วอะ
เข้าใจป่ะโอ้ตายแล้วตายตายตาย
ซักผ้าก็คือใช้งานอยู่ทุกวันเจอแบบนี้ได้ยังไง
มีงูเห่าเลื้อยเข้ามาในเครื่องซักผ้าได้ยังไง
แล้วมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมันมาสามตัวแล้วนี่งูเห่านะคุณ
เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่า เขาคิดว่านะ
แม่งูน่าจะมาไข่ทิ้งไว้แถวบริเวณโพรงหน้าบ้าน
ก่อนที่ลูกงูเห่ามันพอมันฟักตัวมันเลื้อยออกมา
มันเลื้อยออกมาจากโพรงแล้วมันก็เลยแอบเข้ามาอยู่ในบ้าน
มาซ่อนอยู่แบบระหว่างตรงเครื่องซักผ้าค่ะ
คุณขาขนลุกเนอะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาเตือนกันนะ
ระมัดระวังกันด้วยนะใครจะไปคิดว่าแบบซักผ้าปั่นผ้า
แล้วอยู่อยู่งูมันเข้ามาได้ยังไงอะ คือดิฉันคิดว่านะ
เครื่องซักผ้ามันมีท่อ ต่อน้ำระบาย แล้ว
งูมันอยู่ข้างหลังแล้วมันอาจจะเลื้อยย้อนมาทางท่อ
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ เข้ามาอยู่ในถังได้ เพราะมันตัวเล็ก แล้วท่อมันก็แบบท่อน้ำทิ้งอะ ค่ะ
มันก็ประมาณตัวงูอะค่ะระวังกันด้วยนะ
คุณไม่ใช่ล้วงผ้ามาเจองูอย่างนี้นะทำไงอะ
ก็ฝากเตือนไว้ถ้าเกิดจะล้วงลงไปดูยังไงดูก่อนสังเกตดูก่อน
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ แทบทุกเรื่องแหละต้องระวัง ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ